วงการบันเทิงสูญเสียอดีตดาวร้ายชื่อดังครับคุณอาเกชาเปลี่ยนวิถีนะฮะ
อิหม่ามเกชาเปลี่ยนวิถีอดีตกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยได้ถึงอาย้างขออัลลอฮ์แล้วนะครับ
ขอแสดงความเสียใจกับลูกหลานแล้วก็ญาติของท่านด้วยท่านเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอุทัยธานีเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
ด้วยวัย เก้าสิบห้า ปี ต่อมาญาตินะครับได้นำร่างของคุณเกชานะครับมาทำพิธีทางศาสนาอิสลาม แล้วก็ฝังที่กุโบบ้านโป่งจังหวัด
ของคุณเกชาที่ท่านได้สั่งเสียไว้นะฮะว่าอยากกลับมาอยู่ที่บ้านเกิด
ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ไปแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับย้อนไปเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคม
คุณเกชาเนี่ยนะครับเดินทางไปเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานที่จังหวัดอุทัยธานี
แต่ตรวจพบว่าท่านติดเชื้อโควิดสิบเก้า
คุณชาดาไทเศษสสอุทัยธานีนางสาวมนัญญาไทยเศษ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่มีศักดิ์เป็นหลานครับ
เป็นหลานเนี่ยก็จัดการให้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลอุทัยธานี
ตั้งแต่วันที่สิบสี่กรกฎาคมจนกระทั่งท่านทรุดหนักแล้วก็เสียชีวิต
ขณะที่คุณแอนนานาตาชาเปลี่ยนวิถีคุณผู้ชมจำได้ไหมครับ
นี่ฮะอดีตนางแบบสาวสวยวันนี้ คุณแอนนาก็ยังสวยอยู่
นะครับลูกสาวของคุณเกชาครับ
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าพ่อหายจากโควิดแล้ว
คือเมื่อวานนี้เนี่ยข่าวออกมาชุดข้อมูลแรก
บอกว่าคุณอาเกชาเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
แต่คุณแอนนาออกมายืนยันว่า
หมอบอกว่าคุณพ่อเนี่ยหายจากโควิดแล้ว
กำลังเตรียมตัวจะกลับบ้านเตรียมตัวจะกลับบ้าน

แพทย์ระบุสาเหตุว่าน่าจะมาจากโรคชรา
ส่วนโรคโควิดเนี่ยแน่ล่ะ
มันก็อาจจะไปส่งผลกระทบต่อสภาพร่างกายของท่าน

คุณเกชาเปลี่ยนวิถีมาดูประวัติท่านครับ
หลายคนอาจจะผมเนี่ยทันช่วงปลายท่านแล้ว
ที่แบบท่านเล่นหนัง
คือเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ร่วมยุคกับ
คุณมิตรชัยบัญชาเพชรราชาวราช

แล้วก็ผลงานแสดงภาพยนตร์มีมากกว่าร้อยเรื่อง
ส่วนใหญ่รับบทเป็นดาวร้ายครับในยุคหนัง
พวกที่เขาเรียกว่าระเบิดภูเขาเผากระท่อมเนี่ย

รับบทพระเอกในยุคละครเวทีเฟื่องฟู
ต่อมาเนี่ยท่านได้เล่นหนังในบทพระเอกเรื่องยอดคน
ตอนปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดโน่นล่ะพี่ต้น
แล้วก็เรื่องไพรกว้างในปีถัดมา สองพันสี่
ด้วยนิสัยที่ท่านเป็นคนโผงผางแบบดูนักเลงนักเลงอะนะ
ก็ได้ฉายาได้ฉายาเจ้าพ่อหัวลำโพง
พอมีฉายานี้ปั๊บแหมท่านไปโดนจับข้อหาภัยสังคม
ในยุคที่จอมพลปพิบูรสงคราม
หน้าผิดกฎหมาย ตอนนั้นตอนนั้น ท่านเรืองอำนาจ
ตอนนั้นไม่ได้ใครมีชื่อว่าเป็นนักเลงนะ
เรียบร้อยนะฮะคือพอพ้นโทษออกมา
ท่านก็เปลี่ยนบทบาทนะฮะมาเป็นผู้ร้ายในมาตรพระเอกเนี่ย
การแสดงของท่านจะสวมสูตรนะฮะสูบซิก้า นะครับ
ในหนังเรื่องที่ดังมากคือเพชรตัดเพชร
ปีสองพันห้าร้อยเก้านะครับที่โด่งดังมาก
นะครับแล้วก็จากนั้นรับบทผู้ร้ายมาโดยตลอด
นี่คือคุณเกชาเปลี่ยนวิถีครับ
ผู้จากไปในวัย เก้าสิบห้า ปีฮะ ครับ